มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ฆ่าหมกเมนคุณคือผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
กว่าแล้ววัยนะฮะก็หายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปรากฏว่าญาติก็ตามหานะฮะ
โทรศัพท์หาก็ไม่รับทั้งเดินตามหาในชุมชนก็ไม่เจอ
ท้ายที่สุดโทรศัพท์เป็นสื่อทำให้เจอศพ
และถูก ถังแบบนี้คลุม
แล้วศพถูกอำพรางอยู่ในเมน
เพราะว่าทางคนที่ไปตามหาผู้หญิงคนนี้ก็โทรศัพท์เข้าหามือถือไปด้วย
และได้ยินเสียงโทรศัพท์เอ๊ะทำไมเสียงโทรศัพท์อยู่ในเมน
ปรากฏไปเปิดเมนออกมาเห็นเป็นถังสีน้ำเงินแบบนี้
และในถังเนี่ยก็คือศพของผู้หญิงวัยห้าสิบเก้าปีนะครับ
ศพของนางอาคอนสมคำนะครับถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
และเอามาอำพรางไว้แบบนี้จับใส่ถังสองร้อยลิตร
และเอามาไว้ในเมนที่สุสานบ้านสันบ่อเย็นหมู่สองตำบลโป่งทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ผู้ตายใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีขาวชมพูด้านในใส่เสื้อยืดสีเขียว
กางเกงขายาวสีดำรองเท้าแตะจากการชนะสูตรศพเบื้องต้นนะครับ
พบบาดแผลฟกช้ำที่บริเวณคางใบหน้าด้านขวามีรอยบวม
แล้วก็มีลักษณะบาดแผลคล้ายถูกตีด้วยของแข็งนะครับเป็นลักษณะการอำพรางศพ
ซึ่งคนร้ายหรือว่าผู้ก่อเหตุน่าจะจับผู้เสียชีวิต
นั่งในลักษณะนั่งยองบนเชิงตะกอนคือจับศพมานั่งยองแบบนี้
แล้วก็ใช้ถังขนาดสองร้อยลิตรสีน้ำเงินครอบลงไปนะครับ
จากนั้นก็ปิดเมนเป็นการอำพรางศพ ในจุดที่พบศพเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปพบทั้งสร้อยคอทองคำอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องที่เจออยู่กับศพด้วย
และอย่างที่บอกโทรศัพท์มือถือเป็นสื่อในการทำให้ชาวบ้านไปพบศพของผู้หายไป
ศูนย์หายไปครั้งนี้นะครับ ญาติพี่น้องและชาวบ้านนะฮะ
วันนี้เองได้มาที่บ้านของผู้เสียชีวิตเพื่อไปให้กำลังใจแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยเพราะในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อุกอาจหรือว่าเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อนนะครับ
นางอารีพุทธนะอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
พี่สาวเป็นคนดีและเป็นที่รักของชาวบ้าน
และยังเป็นคนหน้าตาดีนะครับมีคนมาติดพันหลายคน
แต่จะใช่ประเด็นที่พี่สาวถูกฆ่าหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจ โดยพี่สาวจะอยู่บ้านคนเดียวครับ
แล้วก็ไปช่วยดูแลแม่น้องชายแล้วก็หลานชายที่มีบ้านอยู่ติดกันนะครับ
ส่วนลูกสาวของผู้เสียชีวิตคือนางสาววนิดาอุปการะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเธอทำงานอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
และพ่อเสียชีวิตไปกว่าสิบปีแล้ว
อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็คอยดูแลยายอายุเก้าสิบสองปี

ตอนที่ได้ข่าวว่าแม่หายตัวไป
ทางญาตินะฮะทางญาติที่ตำบลโป่งทุ่งที่อำเภอดอยเต่าเนี่ย
ก็โทรมาบอกเธอโทรมาถามนะ
ว่าแม่มาหาเธอในตัวเมืองหรือเปล่า

เพราะทางญาติคิดว่าผู้เสียชีวิตมาหาลูกสาวที่ตัวเมือง
ปรากฏว่าพอได้รับทราบว่าไม่ได้มาหาลูกสาวก็ช่วยกันออกตามหา
จนกระทั่งต้องพึ่งศัยศาสตร์
ไปให้พระในหมู่บ้านรูปหนึ่งนั่งทางใน

บอกว่าเห็นนางสาคอนอยู่ไม่ไกลจากบ้าน
อยู่ในอาคารแห่งหนึ่งที่อยู่ทางทิศตะวันตก
ทีนี้ตัวลูกสาวแล้วก็ญาติก็ไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อให้ระดมชาวบ้านช่วยกันออกตามหาอีกครั้ง
ตั้งสองวันแล้วนะคุณหายตัวไปยี่สิบสองธันวาคม
หากันอยู่ฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวาคม
ปรากฏว่าชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหา
จนไปถึงเมนเผาศพแห่งนี้
ซึ่งเมนแห่งนี้นะฮะห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตประมาณห้าร้อยเมตร
ชาวบ้านได้ยินเสียงดังของโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าตอนตามหาผู้สูญหายเนี่ย
ก็โทรเข้ามือถือของผู้สูญหายคือนางอาคอนไปด้วย
ปรากฏได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยเดินตามต้นเสียงไป
พบว่าเสียงดังมาจากเมนเผาศพ
เปิดดูเมนเปิดประตูเมนตกใจสิครับ
มีถังสีน้ำเงินขนาดสองร้อยลิตรอยู่ในเมน
และแง้มถังขึ้นดูปรากฏว่ามีศพของผู้หญิงคนหนึ่ง

ก็พบเป็นศพของนางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้าปีที่หายตัวไปนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่บ้านของนางอาคอน
พบหลักฐานหลายอย่างที่เชื่อว่าการฆาตกรรมครั้งนี้
เกิดจากฝีมือของบุคคลใกล้ชิดคุณ
โดยพบรถเข็นที่มีเศษกระเทียม
แล้วก็มีผ้าใบสีฟ้าคล้ายกับที่พบในจุดอำพลางศพ
จากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้นที่โกดังเก็บกระเทียม
พบถังสองร้อยลิตรสองใบ
ถังเนี่ยเขียนชื่อของผู้ตายติดอยู่คือเขียนว่าคอน
ซึ่งเป็นถังลักษณะเดียวกันเลยกับที่พบในเมน
และพวกรอยคราบยางต่างที่อยู่ใกล้กับเมน
มันมีลักษณะพวกเปลือกหอมเปลือกกระเทียมเนี่ยเหมือนกันกับที่บ้านเลย
เจ้าหน้าที่สงสัยแบบนี้สงสัยว่าถูกฆ่าที่นี่หรือเปล่า
ถูกใส่รถเข็นเอาไปไว้ในเมน
แล้วเอาถัง ที่มาเอาจากที่บ้านไปคลุมไว้เป็นการอำพรางศพนะฮะ
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องสงสัยสองคน
ซึ่งก็แน่นอนเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตายนะครับ
ก็คือนายศักดิ์อายุสี่สิบแปดปีเป็นน้องชายผู้ตายแล้วฮะ
แล้วก็นายต้นอายุสามสิบห้าปีเป็นหลานชายผู้ตาย

และอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์การหายตัวไปของนางอาคอน

ล่าสุดตำรวจได้นำตัวไปตรวจปัสสาวะ

แจ้งข้อหาไว้ก่อนฮะข้อหาเสพยาเสพติด

โดยเฉพาะการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ช่วงเช้าวันนี้ยังได้นำกำลังไปตรวจค้นบ้านของผู้ตาย
แล้วก็บ้านของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
ทั้งที่เป็นน้องชายแล้วก็ที่เป็นหลานชายของผู้ตายเองนะครับ

เบื้องต้นไปพบจี้ทองคำ
ตกอยู่ที่พื้นระหว่างบ้านของผู้ตาย
กับบ้านของผู้ต้องสงสัยนี่ฮะ
จี้ทองคำรูปหัวใจหนูนี้
ซึ่งจุดที่พบมันเป็นรั้วรอบขอบบ้านเดียวกัน
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ว่ามันจะเชื่อมโยงกับคดีนี้อย่างไร
เพราะก่อนหน้านี้ที่พบ หลักฐานที่ตัวผู้ตายเป็นทรัพย์สิน
ก็ยังพบทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งสร้อยทองหนึ่งเส้น
แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบยังอยู่ที่ตัวผู้ตาย
แต่จี้ต้องดูว่าเป็นจี้ที่หลุดมาจากสร้อยคอของผู้ตายหรือไม่
ก็ต้องให้ญาติมายืนยันว่าเป็นของผู้ตายไหม
แล้วก็ดีเอนเอที่บอกเนี่ยนะคะเพราะว่าไปตรวจสอบที่หลังของหลานชาย
ปรากฏว่ามีรอยขวน ทีนี้เขาก็เลยต้องเอาแบบ อ่า
พวกเนื้อจากซอกเล็บไปตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบดีเอนเอกันอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ต้องดูนะฮะมูลเหตุจูงใจในการฆ่าการอำพรางศพครั้งนี้
คืออะไรนะฮะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบครับ